คุณพิสารอัครเสนีนะคะ เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ณ โรงพยาบาลวชิระ จังหวัดกรุงเทพ
เป็นบุตรคนที่สามของนายสมัครและนางเชอรี่ อัครเสนี
คุณพิสารสมรสกับนางอนงและนางสุดารัตน์อัครเสนี
มีบุตรและธิดารวมสี่คน คือ
นายอัครพล อัครเสนี
นางพิยดาอัครเสนีจุฑารัตนกุล
นางศิรดาอัครเสนีเมเยอร์

คุณพิศาลจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขานิติศาสตร์

ร้อยสี่สิบเจ็ด โดยเริ่มต้นศึกษาจากโรงเรียนวัดท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี
และย้ายเข้ามาศึกษาต่อในกรุงเทพที่โรงเรียนวัดบวรนิเวศ
และได้เข้าเรียนต่อหลักสูตรด้านข่าวการข่าวและศิลปะการแสดง
จากสำนักข่าวสารอเมริกันในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
ด้วยความที่เป็นบุคคลที่มีความสามารถและทุ่มเทกับการศึกษาเรียนรู้
จึงได้เข้ารับทำงานที่สำนักข่าวสารอเมริกันประจำประเทศไทย
ในตำแหน่งผู้ประกาศข่าวทันทีเมื่อเรียนจบ
ด้วยเสียงที่มีเอกลักษณ์ของคุณพิสาร
หลายๆคณะที่กำลังโด่งดังในเวลานั้น
คุณพิสารมีความรักและความสนใจในศาสตร์การแสดงเป็นพิเศษ
และงานบันเทิงรอบด้าน กล้าที่จะทดลอง
และเริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา
นั้น คุณพิศาลก็เริ่มต้นประพันธ์และเขียนบทละครวิทยุ โดยใช้นามปากกา วรรณิสา รวมทั้งมาแสดงละครกับสถานีโทรทัศน์ช่องสี่บางขุนพรหม
ตลอดช่วงชีวิตกว่า ห้าสิบ ปีของคุณพิสาร ได้ฝากผลงานไว้ในวงการบันเทิงมากมาย
ทั้งงานแสดง ละครวิทยุ ละครโทรทัศน์ ภาพยนตร์ รวมถึงงานสร้าง กำกับการแสดงประมาณกว่า สามร้อยห้าสิบ เรื่อง
งานแสดงละครเวทีเพื่อการกุศลอีกจำนวนมาก
คุณพิสารเป็นที่ยอมรับและได้รับรางวัลมากมาย
คุณพิสารไม่เป็นเพียงนักแสดง นักเขียนบท ผู้กำกับเท่านั้น
คุณพิสารเป็นบุคคลสู้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมท่านหนึ่ง
เป็นผู้มีความอดทน วิริยะ อุตสาหะ
มาตั้งแต่เยาว์วัย เพราะกำพร้าพ่อตั้งแต่เด็ก
จึงทุ่มเททำงานทุกอย่าง ไม่ว่าจะเหนื่อยเพียงใดก็ไม่ย่อท้อ
มีแต่จะพากเพียรขยันอดทน เพื่อสร้างชีวิตที่ดียิ่งยิ่งขึ้นให้กับมารดาและครอบครัว
และลูกๆด้วยความรักและความอบอุ่น
การจากไปของคุณพิสารในครั้งนี้ สร้างความโศกเศร้าเสียใจ
อาลัยรักให้แก่ภรรยาและบุตรธิดา และหลานๆและญาติมิตรอย่างยิ่ง
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญฟังคำไว้อาลัยจากลูกค่ะ
สี่ธันวาก็จากไปกะทันหัน
ใจลูกนั้นบีบคั้นสูญสลาย

อ้อมกอดรักไม่เสื่อมคลาย
ที่พ่อได้ให้กับลูกเสมอมา
พ่อเป็นทุกทุกอย่างในชีวิตลูก
คอยชี้ถูกแนะนำคอยสั่งสอน
ยามลูกล้มพ่อเคียงข้างหนุนประคอง
แม้ตอนงอนเราก็ยังเข้าใจกัน
พ่อเป็นพ่อสายฮาสร้างรอยยิ้ม
เป็นข้อพิมพ์เรื่องอำเรื่องขำขัน
พ่อเป็นแบบอย่างให้เราสารพัน
ทุกเรื่องนั้นให้อดทนสร้างความดี
คำพ่อสอนจะคงอยู่ในใจลูก
และส่งผูกพันต่อไปถึงรุ่นหลาน
ลูกคิดถึงพ่อที่รักตลอดกาล

ลึกถึงพระคุณ
พ่อเปี๊ยกครับ พ่อขา ลูกขอให้
พ่อสถิตสบายใจบนสวรรค์
แม้กายห่างจะพรากเราพรากจากกัน
ในใจนั้นครอบคลุมอยู่นิรันดร
ด้วยความรักและอาลัยพ่อเปียกสุดหัวใจ